แต่ว่าใครจำผลงานภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่สร้างรายได้ถล่มทลาย
แล้วก็อยู่ในความทรงจำของหลายคนอย่างเรื่องนางนาคได้
จะต้องบอกว่าโอ้โหเป็นเรื่องที่พลิกประวัติศาสตร์วงการภาพยนตร์ไทยเลยก็ว่าได้
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทีมงานภาพยนตร์ตำนานเรื่องนางนาค
นำโดยผู้กำกับชื่อดังอย่างพี่อุ๋ยนนซีนิมิตบุตรนะคะ
พร้อมด้วยนางเอกของเรื่องก็คือคุณซายเจริญปุระ
รวมถึงทีมผู้เขียนบททำพิธีบวงสวงเอาเลิกเอาชัยที่สารย่านาคภายในวัดมหาบุตร
เพื่อกราบไหว้ขอพรกราบขอบคุณย่านาค
เพียงแต่พระเอกของเรื่องก็คือพี่เมฆวินัยไกรบุตรที่ไม่สามารถมาร่วมงานได้
เนื่องจากว่าพี่เมฆเนี่ยยังมีอาการแบบว่าเจ็บป่วยอยู่นะ
ซึ่งทีมงานก็บอกว่าวางแพลนเอาไว้ค่ะว่าจะมีการจัดฉายรอบพิเศษ
เพื่อให้พี่เมฆสามารถไปร่วมชมพร้อมกันได้เช่นเดียวกันจ้ะ
จริงแบบอยากให้พี่เมฆมามากเลยเพราะว่าคือพี่โคตรสำคัญเลยอะ
ที่สำคัญมากค่ะเพราะว่าจริงแล้วถ้าไม่มีบทของพี่มากก็ไม่มีนางนาคนะ
ตั้งแต่หลังทราบข่าวเราก็พยายามติดต่ออยู่นะฮะแล้วก็พยายามจะเข้าไปเยี่ยม
ก็ตอนนั้นหมอยังไม่ให้เข้าไปเยี่ยมก็เลยยังไม่ได้ไปสักทีก็ส่งแต่ดอกไม้ไป
ตัวพี่เมฆเองวินัยไกรบุตรเนี่ยเขาก็เล่นหนังกับผมอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะฮะเรื่องปืนใหญ่จอมสลัดนะฮะ
แล้วก็เป็นคนที่บอกว่าพี่ผมเล่นให้ฟรีอะไรอย่างนี้
วันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ค่ะ เรื่องรอบเดี๋ยวยังไงก็น่าจะติดตามได้จากเพจของโรงหนังต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อยากให้ไปสัมผัสความกลัวกันเป็นหมู่คณะอีกรอบ
อยากให้ไปสัมผัสความกลัวกันเป็นหมู่คณะเพราะคนเดียวเนี่ยขนลุกแน่นอน
คือผ่านมา ยี่สิบ ปีมาดูตอนนี้ก็ยังกลัวอยู่
ถูกต้องถือว่าเป็นตำนานความกลัวแล้วก็เป็นตำนานเรื่องราวความรักที่โศกเศร้าเหลือเกิน
สำหรับพี่มากแล้วก็นางนาคนั่นเองนะคะก็อย่าลืมไปดูกันแล้วกันนะ